ทุกที่ทุกตำบลทุกอำเภอถามถึงแต่เรื่องแต่แมทแพรพีรินี
ซึ่ง น้องแมทก็แบบว่าหลังจากที่แบบว่า นางไม่น่าไปโพสต์วันที่แบบว่า นางนางพลาดไปนิดเดียวนั่นแหละ
คือวันเกิดเด็กปีใหม่ใช่ไหมเธอแล้วนางก็ไปพักลงรูปคู่แค่นั้นแหละ
โอ้โหดราม่าไม่จบจนถึงวินาทีนี้ทุกเช้าทุกเพจขุดขุดขุดขุดขุดขุดยิ่งกว่าขุดกันซะอีก
จนไม่รู้ว่านางจะอยู่ยังไงโดนกระแสพี่โอ้โหขุดตั้งแต่สมัยว่าเมื่อก่อนเขายังมีแฟนอยู่
ตอนที่คบสงการที่จริงจะต้องคบกันตอนไหนอะไรยังไงเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ว่าตอนนั้นที่คบสงการอยู่เพราะอะไรตอนนั้นยังไม่ได้เลิกกับแฟน
ซ้อนไม่ซ้อนเจอกันทีหลังอะไรอย่างนี้เหรอ?
ในที่สุด นางโดนกระแสด่าสู้ตายก็มีถึงขนาดว่าตอนนี้กระแสคนไม่ดูแมท
ละครช่องสามตัดทิ้งอันนี้เขาบอกไม่จริงนี่ใช่ไหมพี่
เขากำหนดมาแล้วว่าเก้าตอนตั้งแต่แรกนะไม่ได้ไม่ได้ตัดทิ้ง

ใช่ตั้งแต่แรกก่อนออกอากาศ
บางคนบอกว่าเพราะว่าคนไม่ดูละครแมทหรือเปล่าถึงจะต้องตัดทิ้งกันหรือ
แต่ที่ที่เห็นก็คือเรตติ้งตกฮวบ จากวันติดติดกัน สองจุดหนึ่งเป็นหนึ่งจุดเจ็ด จากวันแรก
เขาก็เลยไปพูดถึงเรื่องนี้
คนก็เข้าไปคอมเมนต์ยิ่งกว่าเพราะนั่นแหละไม่ดู

ขอดูเรื่องหน้านะคะเรื่องนี้ขอพักก่อน

แต่ก็ทั้งคู่แต่เขาบอกว่าเหมือนมีคนบอกว่า

คือถ้าสมมุติมาจมปักอยู่ความรักมันก็
เหมือนครั้งที่แล้วที่เขาไม่ได้แต่งงานกับแฟนเก่า

นั่นก็เป็นจุดที่จบของรักสิบสองปีของเขา

กับสงการก็ยืนยันที่จะเดินหน้าต่อเรื่องนี้
โดยที่ต่อไปนี้ไม่หยุดยั้งแล้วล่ะ
ด้วยการจับมือทำบุญรับปีใหม่แบบเปิดเผย
เหมือนทั้งสองคนจะกลับไปที่เขาใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งแมทเองก็ได้เผยภาพในยามค่ำคืนที่ร่วมนั่งหน้าเวที

ก่อนที่แมทเนี่ยจะแพนกล้องไปถ่ายเพื่อนด้วยกันเนี่ย
เหมือนเป็นเลี้ยงพนักงานอะไรทุกอย่างเนอะ

อยู่ข้างหลัง อืม นะใคร

อะไรก็ต้องดูกันว่าคู่นี้เขา in love กันอยู่นั่นแหละเอาง่ายเนาะ

สำหรับเรื่องนี้ในฐานะที่คุณแม่อยู่ในวงการมานาน

เนี่ยพี่แมว ไม่หรอกมันก็มีแฟนไหม โยนกันไป
ไม่คุณแม่จะผ่านเรื่องนี้ไง
นิ่ง อยู่เฉยใช่ไหมนิ่งเนอะ
ตอบอะไรเลยคือตอนนี้ไอ้ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน
ในฐานะที่อยู่วงการมาสี่สิบปีอย่างฉันนะยะ
คือกระแสโซเชียลซึ่งมันเชี่ยวกรากจนแบบ เฮ้ย น่ากลัวจริง
มันเกิดอะไรขึ้นที่คนสามารถจะพูดอะไรก็ได้
แรงเท่าไหนก็ได้หยาบคายเท่าไหนก็ได้

แต่กระแสนี้ก็สามารถจะหายไปได้อย่างรวดเร็ว

คนชอบไม่ชอบพวกพระเอกนางเอกมันจะมีตรงนี้ไง
ซึ่งพอรักมากก็จะมีเกียรติมีแอนตี้แฟนอะไรที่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

คุณแม่ตลอดเราจะเห็นมาเป็นสิบปีเนี่ยแหละค่ะล่าสุดนะคะนัทก็ได้เผยผ่านอินสตาแกรมว่าแม่จ๋า หลับให้สบายนะคะแม่ไม่มีคำใดจะบอกเพราะได้บอกไปหมดแล้วไม่มีอะไรค้างในหัวใจเพราะใจมันว่างไปหมดแล้วพวกเราก็เลยได้รู้ว่าคุณแม่จินดาได้จากไปแล้วเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นก็มีเพอืมื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการเนี่ยมดดำด้วยฉันก็เห็นเข้าไป แสดงความเสียใจกับน้องนัทเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้นัทก็เล่าถึงอาการของคุณแม่ อืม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

ก็คือขอให้คุณเนี่ยมีสติปัญญาที่จะทำในสิ่งที่ดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
คำนี้แหละสุขสันต์วันเกิดนะเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันคนก็เลยแบบเอ๊ะทำไมถึงแบบ ลงท้ายอย่างนี้ความสัมพันธ์ตอนนี้ยังไงกันแน่

ซื้อล่อซื้อตลอด วันหนึ่งรถเมล์ต้องพลาดอะ มันแว้งหล่อน ไม่วันหลังอะฉันจะขอคุณนิดเนี่ย
เอาปากกามาไว้เครื่องแก่จริง

คือถ้าเกิดเราเป็น friend ทุกคนก็เป็น friend เหมือนเราหมด
จนผ่านวันหนึ่งพอรอชัดเจนอะไรเคลียร์

ไม่ชอบฟัง แองจี้จะตัวปั่นตัวเสี้ยมเลยแหละ
ช่วงหน้าจักรจันทร์มาทำอะไรเธอมีคนไปเมาส์เหรอ?

ลืมรักครั้งเก่าไม่ได้ว่าแบบ นานแล้วนะเป็น
กลัวการแต่งงานเพราะว่าเคยแบบเคยแบบไม่ success มา

นะ นางเป็นบ้าไง ตดอีกแล้ว

นะเออจริง ก็เลือกเยอะก็บวชสิจัน ก็เลือกไหม นางเน้นทำบุญ